ยุคนี้พศนี้ต้องยกให้กับท้าเวสวรรณจริงค่ะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนในวงการบันเทิง
หลายคนยกมาบูชายกมาเป็นของขลังอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
รวมไปถึงพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มก็เป็นอีกคนนึงที่เชื่อแล้วก็ศรัทธาในทาเวสุวรรณคุณผู้ชม
คือพี่ใจแอ้นเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าไม่ใช่แค่งานในวงการบันเทิงเท่านั้นนะที่ดีขึ้น
ชีวิตส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวที่ทำเนี่ยอย่างเต้นรถของเขาเนี่ย
ก็ดีขึ้นไปด้วยตั้งแต่มาบูชาทาเวสุวรรณค่ะ
จนทำให้พี่ใจแอ้นเนี่ยหันมาศึกษาประวัติความเป็นมาของท้าเวสวันอย่างจริงจังเลย
และเมื่อมีโอกาสว่างจากงานในวงการบันเทิงก็จะไปช่วยงานที่วัดสว่างอารมณ์และที่วัดจุกเชออยู่เป็นประจำด้วยนะคะ
ที่มีท้าเวสุวรรณแล้วก็หลวงพ่อช้างเป็นรุ่นที่ทำออกมาเขาบอกว่าจะมีจำนวนจำกัดนะ
เป็นพุทธคุณที่ทำให้เจ้าตัวสบายใจเมื่อมีท่านอยู่ใกล้
เวลาทำอะไรเนี่ยก็มักจะมีความมั่นอกมั่นใจอยู่เสมอ

โดยเฉพาะส่วนตัวผมก็เริ่มใส่ท้าเวสวรรณอยู่แล้วด้วย
ผมก็มีติดตัวมีท้าเวสุวรรณสองข้างเนี่ยรุ่งเรืองร่ำรวย
นะครับแล้วหลวงพ่อช้างอยู่ตรงกลางครับนี่นะครับ
ผมว่าผมสบายใจขึ้นมีงานการเข้ามา
คนมาซื้อรถคนมาอะไรก็ผ่านเราเราก็ได้เงินด้วยนะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะ
ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่แล้วกันอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง
ใช่ค่ะช่วงนี้มันเป็นแบบยุคของการหาที่พึ่งทางใจนะ
แล้วก็ไม่ล่วงก้าวล่วงใครนะคุณผู้ชมนะ
เคารพสัทธาแล้วก็จะได้มีแรงใจในการทำมาหากิน สู้กันต่อไปนะคะ ถูก ต้องค่ะ